มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาก็บอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ไปตามถนน ค่ะ
แล้วระหว่างทางเนี่ยมีผู้ชายสามคนขี่จักรยานยนต์มาปาดหน้า
ใช้มีดเนี่ยมาข่มขู่แล้วก็ปล้นเอาโทรศัพท์มือถือกับเงินสดของเขาไป
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ครับบอกนี่ฮะตำรวจฮะผมโดนแบบนี้แบบนี้เลย
นี่นี่มันมาตรงนี้ผมขี่มาอย่างนี้แล้วมันก็มาปาดหน้ารถผม
มากันสามคนเอามีดมาขู่เอามือถือกับเงินสดผมไป
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ในท้องที่ของสพสันกำแพงนะฮะอ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงถนนสายวงแหวน
รอบที่สามสายสรรกำแพงดอยสะเก็ดนะครับเป็นจุดก่อนถึงสี่แยก
ต้นเป่าพัฒนานะฮะผู้ชายคนนี้บอกว่าเงินสดที่ถูกเอาไปเนี่ย
ห้าพันสี่ร้อยบาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ผู้ชายสามคนนี้หลังจากได้ทรัพย์สินของเขาแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป นี่ฮะ
เป็นผู้เสียหายนะครับนายภูปันโมเบิกอายุสามสิบเอ็ดปี
อ่าบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเลิกงานขี่จักรยานยนต์มาตามถนนเพื่อจะกลับบ้าน
มาถึงจุดที่เกิดเหตุคนร้ายสามคนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามประกบ แล้วก็เร่งเครื่องมาปาดหน้าบังคับให้หยุดรถ
แล้วก็ พูดว่าให้จอดบอกให้จอดเดี๋ยวนี้
หนึ่งในนั้นนะที่เป็นคนนั่งซ้อนท้ายชักมีดขึ้นมาเป็นมีดปลายแหลม
ขู่แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปเอากระเป๋าสตางค์เข้าไปด้วยนะครับ
ด้วยความกลัวก็ยอมยื่นให้คนร้ายก็หยิบเอาแต่เงินสดไปห้าพันสี่ร้อยบาท
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยก่อนจะพากันหลบหนีไป
ตัวใหญ่กว่า มันบึกบึกอะ อืมแล้วแล้วมามาเบียดเขาจะไรมัน มัน
คมคดีแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุก่อนมาถึงตรงนี้กับจุดที่คนร้ายจะหลบหนีไป
ไม่เจอเบาะแสเลยฮะไม่เจอเบาะแสคนร้ายเลย
หรือมันจะมีวิชาร่องหน เออเลยเรียกนายภูปันมาสอบปากคำอีกรอบนะฮะ
สอบไปสอบมาพบพิรุธหลายอย่างเค้นสอบอย่างหนัก
สุดท้ายเขาสารภาพว่าอ๋อผมไม่ได้ถูกปล้นทรัพย์อะไรหรอก
ผมก็แจ้งความเท็จผมแจ้งความเท็จ
คือผมเนี่ยแต่งงานและมีลูกมีเมียอยู่ที่อำเภอสรรปะตอง
เคยถูกจับคดียาเสพติดสองครั้งพ้นโทษมาได้ปีนึงไม่มีงานทำ
แล้วแม่ก็ไม่ให้กลับเข้าไปอยู่ที่บ้าน ก็มีปัญหากับครอบครัวด้วยกับแม่ด้วย
อยากเรียกร้องความสนใจให้แม่สงสารให้ครอบครัวสงสาร
ก็เลย กุเรื่องว่าถูกปล้นทรัพย์ ค่ะ อ่าส่วนนามสกุลโมเบิร์กเนี่ย
สกุลแบบชาวต่างชาติเนี่ยเพราะว่าคุณแม่เขาแต่งงานกับชายชาวต่างชาติ
ทะเบียนสมรสกันเขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของพ่อใหม่ นี่ฮะ
สพสันกำแพงก็เลยแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จนะฮะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไป ทีนี้คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าจะมาสนใจหรือเปล่า ค่ะ
แล้วแม่จะสงสารไหมล่ะแบบเนี้ย อืม นั่นน่ะสิ